คดีน้องชมพู่เนี่ยครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผ่านมายี่สิบสี่วันนะฮะ
นับตั้งแต่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่น้องเนี่ยถูกลักพาตัวไปจากบ้านนะครับ
แล้วก็ไปพบเป็นศพอยู่ที่ภูเหล็กไฟนะครับ
แน่นอนว่าสิ่งที่รอกันคือหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์

แต่ตอนนี้ในเมื่อมันยังไม่มีความคืบหน้าออกมาตรงนี้เนี่ยนะครับ
มันก็ไม่แปลกที่จะมีการพยายามสืบค้นหาคำอธิบาย

ทางหลักของศัยยศาสตร์เรื่องของศาสตร์ลี้ลับต่าง
เพื่อหาว่าเอ๊ะมูลเหตุอะไรที่คนร้ายต้องทำกับเด็กแบบนี้
ใช่ค่ะเพราะว่าขณะนี้ต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่
ชุดที่ค้นหาหลักฐานเนี่ยนะคะ
ยังคงลงพื้นที่ค้นหาหลักฐานอย่างต่อเนื่องทุกวัน

ชุดสืบสวนก็ยังขึ้นพื้นที่ภูเหล็กไฟ
วันนี้เจอหลักฐานก็เพิ่มเติมก็หลายอย่างอยู่
มีกางเกงนี่ก็เจอนะมีชุดแสกสีส้ม

ใช่ นี่นะอ่าเดี๋ยวตรงเนี้ย
เดี๋ยวเราไล่รายละเอียดให้นะว่าชุดสืบเขาเจออะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ
เรายึดเรื่องหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ผลการสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่เป็นหลักแน่นอน
เหมือนกับที่คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่บอกแต่เราก็พยายามจะนำเสนอให้ท่าน
ในทุกแง่มุมที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่ที่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
แล้วทุกวันนี้นะครับทุกผู้ชมคุณเขียนมาสอนต้องยอมรับนะ
มีร่างทรงมีหมอดูหมอธรรมหรือแม้แต่พระสงฆ์ไปทุกวัน
ใช่ค่ะพ่อกับแม่ของน้องชมพู่เคยให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเราครับ
กว่ารายนะคะที่เป็นในมุมของความเชื่อ
พยายามจะไปให้ข้อมูลกับทางพ่อกับแม่ของน้องชมพู่
ไปหาถึงบ้านก็มีโทรศัพท์ไปหาก็มี
คือในมุมหนึ่งพ่อแม่ของน้องชมพู่มองว่าก็เห็นในความหวังดี
ของหมอดูต่างหรือความเชื่อต่างที่พยายามจะให้ข้อมูล
ก็ต้องเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งขึ้นอยู่กับวิจารณญาณ
วันนี้ก็มีมาแต่วันนี้เป็นรือสี
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูเลยนะฮะวันนี้มีพ่อปู่ฤษี
เขาบอกว่าเขาชื่อพ่อปู่ฤษีมณีโชธศิวเทพ
ขับรถมาเลยมากับลูกศิษย์ บอกว่าต้องการมาช่วย
ในการที่จะคลี่คลายคดีน้องชมพู่
มาช่วยให้เจอหลักฐานต่างเจอคนร้ายที่ทำร้ายน้องชมพู่
มาถึงก็มาทำพิธีนะที่สวนยางพารานะครับ
ที่เป็นพื้นที่บริเวณหลังบ้านน้องชมพู่
เดี๋ยวท่านไปดูนะฮะตอนที่เขาเข้าไปทำพิธี
ไปร่ายคาถาไปเปิดธาตุสี่
ให้เปิดทางจับตัวคนร้ายที่ทำร้ายน้องชมพู่ให้ได้
กูจะไปตามมันมา
ทำข่าวอยู่ในพื้นที่เนี่ยอยู่แถวบ้านของน้องชมพู่เนี่ยฮะ
เห็นว่าพ่อปู่ฤษีมณีโชธเนี่ยขับรถมาเองเลยนะอืมอ่า
ขับรถมาถึงจุดปุ๊บนะ ก็ไปสอบถามกันนะครับ
บอกว่าขับรถมาจากอาสมที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา ค่ะ
มากับลูกศิษย์อีกคนนึงบอกว่าต้องการมาช่วยทำพิธีเพื่อให้จับคนร้ายที่ทำร้ายน้องชมพู่ให้ได้โดยเร็ว
เริ่มแรกให้ตัวแทนครอบครัวน้องชมพู่ไปปักทูบสิบหกดอกที่ใต้ต้นไม้แล้วก็ในกระถาง
แล้วก็ร่ายมนต์คาถาอยู่ราวยี่สิบนาทีครับเหมือนที่ท่านฟังไปเมื่อสักครู่เนี่ย
เพื่อทำพิธีปลุกเสกทราย แล้วก็ร่ายคาถาจนทูบเนี่ยหมดดอกเลยอะ
กูจะไปตามมันมา มึง มึงอยู่ไม่เป็นสุขเป็นสุขแล้วมึง

มึงคิดว่าจะทำน้องเขาได้อย่างเดียวเหรอ ไม่งั้นกูไม่มาหรอก
อ่าก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะ ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นพ่อปู่ฤษีมณีโชธก็โปรยทรายลงพื้น ตามจุดที่คนร้ายพาน้องชมพู่ไป
เขาบอกว่าไปทางเนี้ยเนี่ยฮะแล้วก็โปรยลงพื้นแบบนี้อ่า
บอกว่าความเชื่อเนี่ยพิธีโยนทรายโปรยทรายแบบนี้เนี่ย
เสมือนการปลุกเสกทรายเพื่อให้ธาตุทั้งสี่คือดินน้ำลมไฟช่วยเปิดทาง
ทรายเนี่ยกระเด็นกระดอนไปตามจุดต่างให้หลักฐานถูกเปิดเผย
ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยได้มาเจอหลักฐาน ฤษีตนนี้นะครับ
ก็เดินโปรยทรายทั้งหน้าบ้านหลังบ้าน ส่วนที่เป็นไร่มันสำปะหลัง
บอกว่านี่แหละคือทิศทางที่คนร้ายเนี่ยพาเด็กไป แต่ละจุดที่ไปนะครับ
พ่อปู่ฤษีมณีโชธบอกว่าไปเพราะเห็นในนิมิตร
ว่าคนร้ายอุ้มน้องผ่านไร่มันสำปะหลังแล้วจากนั้นเดินตัดเข้าป่ายางพารา
ก่อนจะลัดเลาะขึ้นเขาไปที่ภูเหล็กไฟจุดประสงค์ก็คือหลบสายตาชาวบ้าน
แล้วเป็นเส้นทางที่ขึ้นสู่เขาได้เร็วที่สุด
มันก็มันกลัวบ้านนู้นเห็นนะมันจะเกิดแสงสว่าง

อ๋อเพราะจะมีบ้านหลังหนึ่งอยู่ตรงนี้ ต้องรีบ

นั่นแหละนั่นแหละมันเหมือนกับเขาตัดอะ

เร่งอะคือเร่งอะคือเดินเร็วอะเนอะ
เดินเร็วมันออกช่องนั้นเป๊ะเลยนะ
นี่ฮะเหมือนเส้นทางที่ทีมข่าวของเราก็เคยวิเคราะห์ไว้เป๊ะเลย

มาทางนี้เป๊ะเลยนี่แต่พ่อปู่เขาบอกเขามาตามนิมิตนะ
ค่ะแต่มันก็จะมีเส้นทางอยู่ไม่กี่เส้นทางอะค่ะ
ที่จะเข้าไปในพื้นที่ตรงจุดที่พบศพน้องชมพู่ได้
แม่แล้วมันกำลังโตเลยเนี่ย ต้นมัน
พ่อปู่ฤษีบอกว่าจุดประสงค์ของคนร้ายคือต้องการนำชีวิตของเด็กไปสังเวยไปบูชายันนะครับ
ต้องการเอาดวงวิญญาณไปทำคุณสัยทำร้ายเด็กจนเสียชีวิตบนภูเขานะ
จุดที่น้องเสียชีวิตเนี่ย จะอยู่ตรงจุดภูเหล็กไฟที่ถูกทำร้ายเสียชีวิต
ในการบูชายันพ่อปู่ฤษีคนนี้บอกว่าต้องทำพิธีกลางแจ้งเป็นจุดที่ยิ่งสูงยิ่งดี
โดยเด็กเนี่ยถูกจับถอดเสื้อผ้าทั้งหมดแล้วทำพิธีอยู่ที่จุดตรงนั้นบนภูเหล็กไฟ
ส่วนหลักฐานที่ทำไมถึงเชื่อว่าคนร้าย น่าจะยังไม่เผาเสื้อกล้ามของน้องทิ้งเนี่ย
ปู่ฤษีมณีโชธบอกว่าเพราะถือว่าเป็นตัวแทนของดวงวิญญาณ
เชื่อว่าเสื้อที่ได้ไปยังไงคนร้ายยังไม่เผาทิ้งแน่นอน
แล้วเสื้อตัวนี้อยู่ที่คนร้ายนั่นแหละไม่ได้อยู่ที่ไหน
ปู่ฤษีมณีโชธก็ทำพิธีสวดเสริมบารมีฮะ
ป้องกันภัยต่างให้กับผู้สื่อข่าวที่มาทำข่าวด้วย

ร่ายคาถาหยิบดินโปรยใส่ศีรษะ

นี่ฮะช่างภาพของเราผู้ช่วยช่างภาพของเรา
คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราด้วย
พ่อปู่ฤษีบอกต้องขึ้นเขากันทุกวันใช่ไหม
ต้องเดินทางทุกวันเดี๋ยวพ่อปู่ช่วยให้
ร่ายคาถาให้ปกปักคุ้มครองรักษาให้เพื่อความปลอดภัย
คุณผู้ชมคะในมุมของความเชื่อเนี่ย

สอดคล้องกันส่วนใหญ่ก็คือเชื่อว่าคนร้าย
มีมนต์ดำมีพิธีกรรมทางศัยศาสตร์ครับคุณตาของน้องชมพู่ค่ะ
วันนี้คุณตาก็เลยไปทำพิธีเปิดป่าอีกรอบหนึ่งนะคะ
เคยทำพิธีเปิดป่าไปแล้วคือในมุมพิธีกรรม
เรื่องของการทำพิธีเปิดป่าเนี่ยคนที่อยู่ในพื้นที่
ใกล้ชิดกับป่าเขาต้องเข้าป่าหาของป่าอะไรต่าง
เขาก็จะคุ้นเคยกับพิธีกรรมเปิดป่าในลักษณะแบบนี้
คือคุณตาเนี่ยไปทำพิธีเปิดป่าก็คือจุดที่ใกล้กับจุดที่พบศพของน้องชมพู่ค่ะ
เดี๋ยวไปดูภาพกันนะคะก็คือนำทูบนำเทียนไปทำพิธี
ก็คือบริเวณตีนเขาภูเหล็กไฟ
เจ้าที่เจ้าฐานภูมิอยู่ในภูเหล็กไฟแห่งนี้ล่ะ
ผู้ค้านี่คือตาคือเป็นพ่อเฒ่าของหลานชมพู่นั่นล่ะ

มาขอเปิดป้าเปิดทางให้จับผู้ร้ายได้ไว
มื้อนี้ ขอ เจ้าที่เจ้าฐานและขอ หลวงปู่ลิ้น ได้ซอยบันดลบันดาลใจให้
เขาฮ้อนอกฮ้อนใจให้เขาขั้นปะขั้นคอให้เขาเว้าออกมา
อยลูกซอยหลานซอยจงอย่าปิดอย่าบังผู้ร้ายไว้
ขอให้ฮ้อนอกฮ้อนใจ ขอให้เจ้าหน้าที่เพิ่นจับได้
คือที่บริเวณตีนเขาภูเหล็กไฟ มีดอกพุธมีทูบสิบหกดอกมีเทียนสิบเล่มไปทำพิธี
คือคุณตาบอกว่าที่เลือกทำพิธีตรงจุดนี้เพราะเป็นจุดที่ใกล้กับจุดที่พบศพของน้องชมพู่
ส่วนบ่อน้ำที่เมื่อวานนี้เราเล่าข่าวไปนะคะว่าเจ้าหน้าที่สูบน้ำออกจากบ่อด้วยไง
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ไปพบว่ามีคนไปปักทูบเหมือนกับประกอบพิธีกรรมอะไรบางอย่างใกล้กับบ่อน้ำ
เจ้าหน้าที่ถึงขั้นสูบน้ำออกจากบ่อใช้เวลาสองสามชั่วโมงแล้วก็ไปค้นหาในบ่อค่ะ
เป็นโครนเป็นอะไรก็ยังไม่เจอยังไม่เจอหลักฐานอะไรเพิ่มเติม
คุณตาก็เลยบอกว่าจริงแล้วเนี่ยนะตรงจุดที่เป็นบ่อน้ำแล้วสูบน้ำกันออกเนี่ย
จุดนั้นไม่ได้อยู่ในพื้นที่ของภูเหล็กไฟนะคะครับ
คุณตาบอกว่าคุณตาก็เลยเลือกมาทำพิธีเปิดป่าอีกจุดหนึ่งที่เราให้ดูภาพไป
เพราะเชื่อว่าพิธีเปิดป่าจะทำให้เจ้าป่าเจ้าเขาช่วยให้จับคนร้ายให้ได้ให้เร็วที่สุด
คุณตาบอกว่าเชื่อว่าคนร้ายมีแผนวางแผนเอาไว้เป็นอย่างดีในการก่อเหตุนำตัวน้องชมพู่ไป
เชื่อว่าคนร้ายนำตัวน้องชมพู่ไปทำอะไรบางอย่างแน่เชื่อว่าคนร้ายเตรียมการ
แต่สิ่งที่คนร้ายนำตัวน้องชมพู่ไปทำอะไรบางอย่างไม่มั่นใจว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของศัยศาสตร์มนต์ดำหรือเปล่า
เสื้อของน้องชมพู่ที่หาเท่าไหร่ก็ยังหาไม่เจอ
คุณตาบอกว่าเชื่อว่าคนร้ายอาจจะเผาทำลายไปแล้วหรือไม่ก็ไปซุกซ่อนที่ไหนสักแห่งที่หาไม่เจอจริง

พ่อคิดว่าเสื้อนี่ถ้าไม่เผาก็ซ่อนก็ซ่อนไว้หรือฝังดินหรืออะไรไว้ จนเราหาไม่เห็น
จนเราหาไม่เห็นเพราะว่า ถ้ามันมีถ้าถ้าเขาไม่ชุกไม่ซ้อนถ้าเขาทิ้งแถวป่าเนี่ย เห็นแน่นอนว่าคนหาตั้งเยอะตั้งหลายวันเขาไม่ได้ แค่ว่า อยากได้แล้วมาอุ้มเอาไป

ในความคิดพ่อที่พ่อพ่อพ่อบอกเขามีแผนของของเขาเนี่ยคือยังไงครับผม
ก็คือเขาอยากได้อยากได้เด็กนี่แหละอยากได้เด็ก มันตรงนี้ก็ยังไม่รู้ชัดเพราะว่าเราก็ไม่ได้เกิด ไม่ได้แค้นไม่ได้ทำอะไรกับพี่กับน้องที่ว่า ให้เขาแค้นถึงขนาดมาเอาลูกเอาหลานเราจะเอาไปทำไสยศาสตร์เอ้ามันทำอะไรได้ อ่า พ่อยังไม่ไม่รู้เรื่องไสยศาสตร์มากนักนะ

แต่คุณตาของน้องชมพู่บอกว่าก็มีอะไรแปลกเหมือนกันนะ

เมื่อสามสิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาฝันเห็นเด็ก อายุประมาณสิบขวบ

ไม่ใส่เสื้อผ้า อยู่ดีก็มาจับที่หัวจนคุณตา สะดุ้งตื่น

แต่ในฝันเด็กที่มาในฝันเนี่ยไม่ใช่น้องชมพู่นะ

แม่ของน้องชมพู่ก็บอกว่าเมื่อวันพระใหญ่ได้ยินเสียงเด็กร้อง

เรียกแม่จ๋าแม่จ๋าเนี่ยค่ะ

ร้องว่าแม่แม่ สองข้างแม่จ๋าแม่จ๋าเนี่ย เหมือนกับหูแว่วแม่ก็ลุกขึ้นมา
แม่สาวิตรีลุกขึ้นมาได้ยินเสียง เมื่อ วันพระที่ผ่านมา

นี่ค่ะเรื่องแปลกก็มีเหมือนกันก็ฝันได้ยินเสียงอะไรแบบนี้นะคะ
กิติศักดิราชัยเจริญสุขนักข่าวของเราที่คุยกับคุณตาก็เลยถามนะบอกว่าคุณตา
เวลาตำรวจเรียกตาไปสอบปากคำ

ในแต่ละครั้งเนี่ยตำรวจถามอะไรเน้นไปที่ประเด็นไหนยังไงบ้าง

คุณตาบอกว่าทุกครั้งที่ตำรวจเรียกตัวไปสอบปากคำเนี่ยนะคะ
ก็จะถามภาพรวมว่ามีลูกกี่คน
แบ่งสมบัติให้ลูกทุกคนเท่ากันไหม

อาจจะพยายามหามูลเหตุเรื่องใช่เรื่อง

ซึ่งตายืนยันว่าไม่มี ใช่เพราะว่าตำรวจก็บอกเองว่าไม่ได้
เน้นไปที่ประเด็นเรื่องของการอนาจารย์เด็กแต่เพียงอย่างเดียว
คือประเด็นอื่นยังไม่ตัดทิ้งก็เลยถามประเด็น